ดูเรื่องนี้กันต่อเมื่อวานที่มีการเสนอข่าวกรณีศาลตัดสินจำคุกลูกสาวอาม่าหวยนะคะ
ยักยอกเงินแม่ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทจำคุก สิบสอง ปีไม่รอลงอาญา
ปรากฏว่าวันนี้ลูกสาวของอาม่าหวยพร้อมกับทนายความค่ะ
เดินทางไปยื่นเอกสารนะคะต่อปอทถึงข่าวสารคำพิพากษาคดีที่คลาดเคลื่อนค่ะ
วันนี้นะคะนางมาวดีศรีวิรัตน์ลูกสาวของอาม่าหวยศรีวิรัต
พร้อมกับนายกฤษดาอินธรรมระทนายความค่ะ
ได้ไปมอบหลักฐานการกระทำความผิดที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาธิกรรมทางเทคโนโลยีนะคะ บกปอทนั่นเอง
นายกฤษดาทนายความบอกว่าคดีที่ศาลมีคำพิพากษาเมื่อวานนี้
นั้นเป็นคดีลักทรัพย์เงินจากอาม่าหวยจำนวน ยี่สิบสี่ล้านเจ็ดแสนบาท
เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยอาม่าหวยไปยื่นฟ้องเป็นโจทย์ต่อศาลเอง
เป็นคนละคดีและไม่เกี่ยวข้องกับคดียักยอกทรัพย์เงินของอาม่าหวย
ล้านบาทที่มีการไปแจ้งความไว้ที่กองบังคับการปราบปราม
ดังนั้นที่สื่อนำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้จึงไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนะคะ
การที่นำเสนอข่าวนี้ออกไปนั้นทำให้นางมาวดีได้รับความเสียหายอย่างมาก
ซึ่งเธอก็บอกว่าน้อมรับคำตัดสินของศาลในคดีลักทรัพย์ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ล้านเจ็ดแสนบาท
ซึ่งจะมีการอุทธรณคดีนี้ต่อแต่ว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องภายในครอบครัว

ส่วนคดียักยอกเงิน สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการสืบพยานค่ะ
จริงแล้วเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องในครอบครัว
คนนอกก็ไม่รู้กับเราหรอกค่ะว่า ครอบครัวเราเป็นยังไงบ้าง
ผู้รับมอบอำนาจที่มาฟ้องนี่ก็ อย่างว่า เราทำงานกันมา ตั้งแต่ เรายังเป็นเด็ก
เขายังไม่เกิด ไม่ทราบว่าเขามี เอ่ออะไรยังไงถึงมาฟ้องเรา
ก็จะบอกแค่นี้แหละค่ะว่า เราเราคนในครอบครัวเนี่ยไม่มีใครรู้กับเราหรอกว่าครอบครัวเราเป็นยังไงบ้าง
นะคะ พี่น้องกี่คนครับ สองคน

สองคนเป็นคนโตหรือคน

คนเล็กแล้วคนโตรู้เรื่องนี้ไหมครับ
ลูกสาวเขาเป็นคนมาฟ้องเรา
นี่ค่ะ วันนี้ทนายก็บอกว่าเอาหลักฐานมาปรึกษากับตำรวจนะคะ ว่าเข้าข่ายความผิดพรบคอมพิวเตอร์หรือเปล่า
ขอให้สื่อมวลชนลงข่าวแก้ไขให้ถูกต้องตามคำพิพากษานางมาวดีก็จะถือว่าเป็นการเข้าใจผิดและจะไม่ดำเนินคดี
ถ้าไม่แก้ไขก็จะปรึกษาข้อกฎหมายว่าจะดำเนินการยังไงต่อไปค่ะ